อือหือนี่สิคะที่เขาเรียกสวยสะบัดของจริง
สวยแบบเห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้า
พอหันหน้ามาอุ้ยนี่มันนางฟ้าชัด
กับลุคดาดฟ้าท้าให้มองของชีเกรซกาญจน์เกล้า
ส่วนเรื่องผิวหุ่นเอวองค์เธอก็ส่งเครื่อง
แถมวันนี้ยังแผ่ความสวยแบบสิ้นเปลืองยานปลายผม
ยิ่งตอนแงนหน้ารับลมสยายผมพริ้ว
จะไม่ให้หนุ่มใจวิวได้ยังไงล่ะคะ
ยอมแล้วจ้าสวยจนนางฟ้ายังหมองขนาดเนี้ย
ช่วยตอบฉันทีชาตินี้เธอทำบุญด้วยอะไร
โอ้โฮโอ้โฮ